ที่กลางป่าของจังหวัดแม่ห้องศรนะคะทีมกู้ภัยและทีมจากมูลนิธิกระจกเงา
ไปพบศพชายสูงอายุอายุประมาณเจ็ดสิบแปดปี
ศพที่พบเนี่ยเหลือแต่กระดูกแล้วนะคะหลังจากที่มีการแจ้งเข้ามาที่มูลนิธิกระจกเงา
บอกว่าญาติหายไปเป็นผู้สูงอายุบอกว่าเข้าไปหาของป่า
และหายไปช่วงกลางเดือนที่ผ่านมามูลนิธิกระจกเงาเขาก็เลยเข้าไปตามหานะคะ
ทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ สามสิบหก พร้อมด้วยนายสุทธิเกียรติโสภนิก
ผู้อำนวยการโครงการสุนัขกู้ภัยแห่งชาติในนามมูลนิธิกระจกเงากรุงเทพค่ะ
พร้อมชุดสุนัขสี่ตัวด้วยกันออกค้นหานายเทิมศูนย์กลางอายุเจ็ดสิบแปดปี
เป็นราศดรบ้านแม่สลาบอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
หายตัวไปขณะที่ออกไปเก็บของป่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
สำหรับทีมค้นหาแบ่งออกเป็น สาม ทีมด้วยกันนะคะ
เริ่มจากที่พักอาศัยของในเทิมก่อนอยู่ภายในป่าค่ะ
ซึ่งการทำงานของทีมสุนัขค้นหามีขอบเขตมีขีดความสามารถในการเข้าพื้นที่
ค้นหา สาม วันนะคะ โดยเมื่อวานนี้สุนัขชื่อเชอร่าเขาดมกลิ่นพบร่างของนายเทิม
คือในเทิมตอนนี้กลายเป็นศพไปแล้วนะคะห่างจากกระท่อมที่พักเข้าไปในป่าอีกประมาณสองกิโลเมตร
ร่างที่พบเหลือแต่กระดูกและเศษผ้ากระจัดกระจายตามป่า
ค้นหาก็เลยได้วิทยุแจ้งให้ญาติพร้อมตำรวจเข้าไปชนสูตรศพ
แล้วก็ญาติขออภัยนะคะและแพทย์ด้วยนะคะ
พร้อมกับนิมนต์พระไปสวดถอนเชิญวิญญาณออกมาจากป่าค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ลงความเห็นว่าจะส่งศพไปพิสูจน์หาสาเหตุการตาย
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง
จากศพรายนี้มีประกันชีวิตด้วยค่ะ